ไหนก็ไหนต่อเนื่องกันด้วยเรื่องเหตุการณ์คล้ายกันแบบนี้นะคะ

กรณีที่มีรุ่นพี่มหก สามคน
กับรุ่นน้องมสาม สามคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
แล้วก็รุ่นพี่อ้างว่ารุ่นน้องอยากจะได้เลสข้อมือของรุ่นพี่
รุ่นพี่ก็เลยบอกว่างั้นแบบนี้รุ่นน้องก็ต้องยอม
ให้รุ่นพี่ทำร้ายร่างกายเพื่อที่จะได้เลสข้อมือ
ต้องถูกเตะสามที เป็นธรรมเนียมของกลุ่มนี้เขา อืมสามที
แต่ว่ามีน้องเสียชีวิตหนึ่งคน
ก็คือน้องกรนะคะนายพิสิทธิ์ขำงิ้วอายุ๑๖
น้องเรียนอยู่โรงเรียนในจังหวัดนครปฐม
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเก้ามิถุนายน
ตอนแรกเนี่ยน้องเขาอาการหนักก็คือต้องปั๊มหัวใจอะอยู่ห้องไอซียูอะ
อยู่ห้องไอซียูสิบเก้าวันสุดท้ายเสียชีวิตสิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
วันนี้ครอบครัวจัดพิธีชาปนกิจศพแล้วค่ะ
ที่วัดสำโรงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ทางครอบครัวของน้องกรคุณครูเพื่อนที่โรงเรียน
มาร่วมแสดงความเสียใจกันเยอะเลยนะคะแน่นอนบรรยากาศเศร้ามากค่ะ
เราให้นักข่าวของเราไปคุยกับทางครอบครัวของน้องกร
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับ
พี่สาวของน้องกรนางสาวเฟิร์น
พี่สาวบอกว่าตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
โดยเฉพาะพ่อกับแม่ร้องไห้หนักมาก
คือพ่อกับแม่ไม่สามารถให้สัมภาษณ์นักข่าวได้เลยค่ะ
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
หลังเสร็จสิ้นงานชาปนกิจของน้องกรแล้ว
ก็จะเดินหน้าเอาเรื่องรุ่นพี่ที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายที่เสียชีวิต
พี่สาวบอกว่าอยากจะให้ตัดคำว่าเยาวชนออกไปได้ไหม
แล้วอยากจะให้มองการสูญเสียของครอบครัวว่า
ถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาแล้วผู้ก่อเหตุ
รับโทษนิดเดียวเพราะคำว่าเยาวชนเนี่ย

ที่ผ่านมาครอบครัวมีกันอยู่แค่สี่คนค่ะ
น้องกรไปยังทำใจไม่ได้จริง
เพราะเคยอยู่ด้วยกันเคยทำอะไรด้วยกัน
พอเสียน้องกรไปเนี่ยมันไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนได้อะค่ะ
อยากให้มารู้สึกแบบเดียวกับเราเหมือนกันนะ
ว่าแบบเหมือนครอบครัวหนูก็มีอยู่สี่คนอะ
เออแล้วพอเสียน้องไปมันก็

ทำด้วยกันสี่คนมาตลอดไงแล้วอยู่ดีวันนี้หายไปคนหนึ่งก็ใจหาย
คนข้างหลังเขาเสียใจนะคะเวลาน้องเป็นอะไรไปอย่างนี้
คือแบบเอาง่ายถ้าสมมุติน้องน้องเรา

หมอบอกว่าหัวใจน้องหยุดเต้นแล้วก็ขอปั๊มสามสิบนาทีแล้วแม่ก็ให้ปั๊มค่ะแต่ปั๊มตามแรงก็ขึ้นตามแรงแล้วก็พอปล่อยก็คือหัวใจก็หยุด
หนูอยากจะให้ตัดข้ามคำว่าเยาวชนออกไปดีกว่าเพราะว่าคือเยาวชนอะมันก็คือเด็กใช่ไหมแล้วเด็กที่ไหนมันจะทำได้ขนาดนี้
หนูอยากให้ตัดคำนี้ข้ามไปแล้วแล้วอยากให้ลองแบบว่าใจเขาใจเราว่าถ้าเกิดเป็นครอบครัวของคุณอย่างนี้
แล้วโดนเยาวชนมาทำอย่างนี้แต่เยาวชนได้รับโทษแค่นิดเดียวจะรู้สึกยังไง อืมคือหนูอยากให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ก็เช่นเดียวกันครอบครัวของน้องกรก็เลยฝากไปนะคะว่าสถาบันการศึกษาก็ต้องมีส่วนช่วยด้วยครับ
การเป็นหูเป็นตาดูแลไม่ให้มีการรับน้องไม่ให้มีการซ่อมหรือว่ามีการตกลงกันทำร้ายร่างกายระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องแบบนี้
ถึงแม้ว่ามันจะเกิดนอกสถาบันการศึกษาก็ตาม